คุณผู้ชมคงไว้หรือทุบทำลาย
อะไรฮะ อันนี้จะถามความคิดเห็นเราเราท่านๆก็คงจะไม่ได้
เพราะมันเป็นเรื่องที่เขาต้องประชาคมกันในหมู่บ้าน
ที่บ้านกกอกกกตูมนั่นเองค่ะคุณผู้ชม

เขามีการทำประชาคมหมู่บ้านกันว่าเนี่ยรูปปั้นพญานาคที่เห็นเนี่ย
จะให้คงไว้อยู่เหมือนเดิมหรือจะทุบทิ้งทำลายทิ้งดี
ครับ ถ้าเป็นผมนะคือผมก็ใจแป้วไปนิดๆคือรูปปั้นสวยอะ เมื่อวานนี้
งานละเอียดมากนะ งานละเอียดงานฝีมือแต่ถ้าผิดกฎหมายก็ต้องทุบ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดว่าคุณสืบสกุล
ในฐานะสมมุตินะเป็นชาวบ้านกกอก สืบสกุลหนึ่ง ค่ะ
ชิสาหนึ่งสืบสกุลว่าไง
สืบสกุลก็ไม่กล้านะถ้ากฎหมายท่านว่ายังไงก็ตามนั้นนะ
มันก็คงต้องว่าไปตามตัวบทกฎหมายบ้านเมือง

จริงดิฉันมองว่ามันเป็นวัตถุอย่างหนึ่ง
คือถ้าเก็บไว้ได้แล้วไม่ได้เดือดร้อนใครก็ดี
แต่ถ้ามันไปผิดกฎหมายเราก็ไม่ควรถูกไหมคะ
นี่ไงงั้นเดี๋ยวมาฟังว่าชาวบ้านกกอก
เขาจะว่าเรื่องนี้ว่ายังไงผลออกมาจะว่ายังไง
เพราะว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลกกตูม
ก็นัดหมายให้ชาวบ้านกกอกเนี่ยมาเลย

รับฟังความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าจะเอายังไงดี
ก็เริ่มเปิดเวทีตอนสักประมาณสิบโมงเมื่อวาน
นายมนตรีสายรัฐหัวหน้าฝ่ายอำนวยการเทศบาลกกตูมเนี่ยนะคะ
ก็เป็นตัวแทนขึ้นชี้แจงกับชาวบ้าน
แล้วก็ตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบหกหมู่บ้าน

ครับ ทีนี้คุณผู้ชมพอเริ่มทำประชาคมเนี่ยเริ่มสอบถามชาวบ้าน เนี่ย
เห็นควรให้คงไว้หรือเห็นควรให้ทุบทำลาย
ปรากฏว่ามีชาวบ้านยกมือเห็นด้วยสามสิบสองคน

พอถามว่าอ้าวใครเห็นด้วยยกมือ

อ้าวใครเห็นว่าควรให้ทุบทำลายพญานาค
นี่กริบออกมาหมดแล้ว มีกริบค่ะ กริบเพราะอะไรไม่มีคนออกเสียงว่าให้ทำ
แต่ว่าชาวบ้านที่เขามาร่วมประชาคม
แต่จริงมีชาวบ้านทั้งหมด๑เก้าสิบแปดคนนะ
ทีนี้คนอื่นนั้นหายไปไหน
ฉันก็เลยไม่แน่ใจไงว่าถ้าเกิดว่าจากทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคน
แล้วประชาชาวบ้านมาลงประชาคมสี่สิบเอ็ดคน

ใช่มันเป็นเสียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองยังไม่ถึงกึ่งหนึ่งด้วยซ้ำ

หรือว่าเป็นตัวแทนคุณ
คือชาวบ้านอาจจะมาได้ไม่ครบนะให้ตัวแทนหมู่ตัวแทนชุมชน
แล้วเราจะยึด เสียงนี้ได้ ไหมอะ ก็ชุมชน เดียวกัน เออเอ
นั่นสิเดี๋ยวรอทางชุมชนเขาจัดการนะ
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยน่าสังเกตนะ
ว่าคนที่เห็นด้วยไม่ให้ทุบพญานาคก็คือลุงพลป้าแตน
กลุ่มยูทูบเบอร์ในกกอกแล้วก็นางรำ
ทีนี้ในกลุ่มนี้มันมีอยู่คนนึงที่เป็นคนนอกพื้นที่
แต่ว่ายกมือเห็นด้วยก็คือยูทูบเบอร์บ้านกกตูม
นางรุ่งเรืองเนี่ยมาร่วมยกมือด้วยนะคะ ครับ
ทีนี้คนที่งดออกเสียงเมื่อกี้ดิฉันบอกว่า
มีคนงดออกเสียงเนี่ยเก้า คนถูกไหม เก้า คน
มีอยู่หนึ่งคนหนึ่งในเก้าเนี่ยยกมือแล้วก็แสดงความเห็นไม่เห็นด้วย
ที่จะให้มีพญานาคไว้เนี่ยก็คือช่างเบิร์ตนายสหรัฐยาสาชัย
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าการเข้าร่วมประชาคมครั้งนี้
เพราะว่าต้องการใช้สิทธิ์การเป็นชาวบ้านกกอก
เป็นชาวบ้านกกอกมาตั้งแต่เกิดแต่ว่าที่เลือกไม่ออกความเห็นเนี่ย
เพราะว่าหัวข้อกับรายละเอียดในการทำประชาคมมันไม่ชัดเจน อ๋อ
อันนี้เขาสะท้อนมานะ ใช่ แต่ในใจเนี่ยคืออยากให้ทุบ ใช่ไหม
แต่ว่าหัวข้อมันไม่ชัดเจนเขาก็เลยไม่รู้จะไปทางไหนดี
ก็เลยงดออกเสียง ใช่ค่ะทีนี้การจะมีหรือว่าไม่มีพญานาค งดออกเสียงดีกว่า
เบิร์ตบอกว่าจริงมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวผมไง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ก่อสร้างพญานาคก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรด้วย
ทีนี้หลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานของรัฐมากำกับดูแล
น่าจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะอ่าพอทำประชาคมเสร็จแล้วเนี่ย
เทศบาลกกตูมเขาก็ทำรายงานสรุปส่งให้กับพนักงานสอบสวน
กองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าบกปทศ.
จะเอาความคิดเห็นทั้งหมดนี้นะคะไปประกอบสำนวนคดี
กรณีลุงพลกับพวกเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนนั่นเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะในการนำไปประกอบสำนวนพิจารณาเหล่านี้นะฮะ

ถูกต้องทีนี้อยากรู้ว่าลุงพลเนี่ยลุงพลจะว่าไงบ้างหลังจากที่ร่วมเวทีประชาคม
ลุงพลบอกบอกว่าหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่จะต้องไปดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
ส่วนตัวลุงพลเนี่ยตั้งใจที่จะมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์โดยให้หน่วยงานรัฐเนี่ยดูแลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เอาฟังลุงพลให้สัมภาษณ์กับสื่อช่วงนี้หน่อยนะคะ
ถ้าทุกอย่างมันจบลงได้ดีนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นของสาธารณประโยชน์ไปครับ
ลุงยินดีที่จะมอบพญานาคให้กับรัฐดูแล

นี่ไงลุงพลบอกเป็นความตั้งใจลุงพลตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ
มาดูมาฟังความเห็นของหมอปลามือปราบสัมภเวสี
จริงหมอปลาก็คลุกคลีกับเรื่องของเรื่องนี้พอสมควรหลายเรื่องนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้หมอปลาบอกว่าเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ทำเกินหน้าที่นะคะ
อีกทั้งการทำประชาคมก็รวบรัดเกินไป
ถ้าปล่อยเรื่องนี้ปล่อยผ่านไปก็จะกลายเป็นกกอกโมเดล
ที่อื่นก็อาจจะนำเอาไปใช้บ้างเกิดความยุ่งเหยิงขึ้นมานะคะ
ก็เลยคิดว่ารอให้ศาลมีคำพิพากษาออกมาน่าจะดีกว่า

ที่แนะนำว่าให้มีการทำประชาคม
ผมมองว่าเฮ้ยมันคือหน้าที่ของคุณหรือเปล่า

คุณชี้ช่องทางให้ใครบางคนหรือเปล่า
ผมมองว่าบุคคลคนนี้ทำเกินหน้าที่

แล้วผมขอถามกลับไปว่า

คุณได้ให้ชาวบ้านอะทำประชาคมก่อนไหม

แต่พอมันมีเรื่อง บุกรุก ดันมา
ชี้นำให้ชาวบ้านทำเรื่องการประชาคม
ผมว่าคนนี้ เอ๊ะทางกฎหมายเอาผิดได้หรือเปล่า

และผมถามว่าในการทำประชาคมวันเนี้ย
ไอ้คนที่เขาไม่มีส่วนร่วมตรงนั้นน่ะ

เพราะมันลายล้อมด้วยยูทูบเบอร์

แล้วเขาจะกล้าเหรอ

พอหมอปลาพูดมันก็เอิมก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ ใช่ฮะ
ทีนี้นายอัชริยะเรืองรัตนพงศ

บอกแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย

เป็นคลิปวีดีโอการตัดไม้อีกคลิปนึงเนี่ย
เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับทางปทศ.

แล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์อีกสักประมาณ เจ็ดถึงแปด คน

ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติด้วย

มีชาวบ้านมาแค่สี่สิบเอ็ดคน

ใช่๑๙๘คนเขานับจากจำนวนที่

หัวหน้าฝ่ายอำนวยการเทศบาลตำบลกกตู
คือนายมนตรีสายรัฐที่เป็นคนจัดตรงนี้ด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าที่มีคนเข้าร่วมประชาคมเพียงสี่สิบเอ็ดคน
จากชาวบ้าน๑๙๘คนถือเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านกกอก
ซึ่งการทำประชาคมที่ผ่านมาก็จะมีชาวบ้านเข้าร่วมประมาณเท่านี้แหละ
ค่ะคือไม่ได้มาครบทุกคน เออคือไม่ได้มาทุกคน
คือเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติ เออมากันเท่านี้นะฮะ แล้วก็มาไม่ถึงครึ่ง
แต่ทีนี้อย่างที่หมอปลาบอกนะครับทั้งหมดทั้งมวลมันก็ต้องวัดกันนะ
ระหว่างเรื่องของเสียงของชาวบ้านจากการทำประชาคมนี้
กับเรื่องของข้อกฎหมาย รอติดตามชม
ยังไม่จบกันง่ายมีหลายเรื่องหลายราวนะฮะ